มาดูเรื่องของการตรวจสอบทุจริตเงินทอนวัดกันบ้างนะครับ
ล่าสุดรองผู้บังคับการปราบปรามการประพฤติมิชอบ
แล้วก็การทุจริตเดินหน้าตรวจสอบแล้ว

ตอนนี้ตรวจสอบสามวัดแล้วที่นครสวรรค์นะครับ

รองผู้บังคับการป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดทำงานทุจริตเงินทอนวัด
เข้าไปเก็บข้อมูลการทุจริตเงินทอนวัด

ตำบลทุ่งทองอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์อีกครั้ง
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีวัดในพื้นที่
ของนครสวรรค์สามวัดมีส่วนเกี่ยวข้อง

ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งทองอำเภอหนองบัว
โดยระหว่างการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ก็เชิญพระครูนิเวศปฐุมรักษ
เจ้าอาวาสวัดรังงามปฐุมรักษ์
พระครูนิวาสุนทรกิจเจ้าอาวาสวัดปากดงสามัคคี
พระอธิการผลเจ้าอาวาสวัดหนองสะเอ้ง
และคณะกรรมการวัดทั้งหมดเข้ามาให้ข้อมูลที่วัดปากดงสามัคคี
โดยทำให้รู้ข้อมูลที่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

เพื่อจะนำเงินนี้ไปสร้างแล้วก็พัฒนาวัด
ปรากฏว่ามีคนแอบอ้างนะครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเรียกเก็บเงินคืนเป็นค่าในหน้า
วัดละ ห้าแสนสี่หมื่น บาท

แต่ขอคืนกลับมา ห้าแสนสี่หมื่น บาท
ทางคณะกรรมการวัดทั้งสามแห่งก็ยอมคืนเงินดังกล่าวไปตั้งแต่ต้นปีเรียบร้อยแล้ว
เหตุผลที่คืนให้เพราะก็ไม่กล้าจะทักท้วงครับ
เพราะโดนข่มขู่ว่าถ้าหากไม่ให้เงินตามที่เรียกไปที่ขอไปจะริบเงิน สอง ล้านบาททั้งหมดไม่ให้
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมข้อมูลสอบสวนเชิงลึก
นำไปขยายผลและสืบหาคนทำผิดมาดำเนินคดีต่อไป
นอกจากนี้ครับรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบบอกว่า
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เจ้าหน้าที่ปปปจะลงพื้นที่เข้าตรวจสอบวัดที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายทุจริตเงินทอนวัดอีกกว่า ยี่สิบ แห่ง
กระจายกำลังเข้าตรวจวัดพร้อมกัน ในจังหวัดตากมี สาม วัด คือวัดยางโองน้ำ วัดยางโองสันกลาง วัดยางโองบน นั่นคือที่ตากนะครับ
ส่วนที่นครสวรรค์ สาม วัด วัดปากดงสามัคคี วัดหนองสะเอ้ง วัดรังงาปทุมรัฐ และวัดในกรุงเทพหนึ่งแห่ง วัดยาติการาม
แผนการลงพื้นที่ตรวจสอบวัดที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินทอนเนี่ยคงบอกไม่ได้ แต่ว่าบอกพิกัดได้ในเบื้องต้นแบบนี้
ก่อนหน้านี้ครับได้เปิดเผยรายชื่อ สิบสอง วัดในพื้นที่ หก จังหวัด ที่จะเข้าไปดูแล ให้เกิดความโปร่งใสตอบคำถามกับสังคม
คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีหนึ่งแห่งวัดพนัญเชิงวรวิหาร ส่วนที่ภาคเหนือจังหวัดลำพูนมีหนึ่งแห่ง วัดพระพุทธบาทตากผ้า
ส่วนที่เพชรบุรีมีหนึ่งวัดก็คือวัดห้วยตะแกละ ชุมพรครับหนึ่งวัดคือวัดราชบูรณะหรือวัดนอก
ที่อำนาจเจริญมี สาม วัด คือวัดโพสี วัดโคกเลาะ วัดพระศรีเจริญ และที่ลำปางมี ห้า วัดด้วยกัน คือวัดวัฒนาราม วัดหาดปู่ได้ วัดทุ่งต่ำ วัดบ้านอ้อ และวัดอุมลอง
เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ